มีเรื่องราวเกี่ยวกับโรงพยาบาลรัฐอีกแล้วนะคะ
อันนี้เนี่ยเป็นโรงพยาบาลขอนแก่น
ซึ่งทางผู้มนุยการโรงพยาบาลขอนแก่นก็ออกมาชี้แจง
แต่ว่าผู้เสียหายเขาบอกว่าเขาจะเอาผิดเขาไปแจ้งความเอาไว้

เขาบอกว่าคุณพ่อของเขาไปรักษาตัวอยู่ในห้องฉุกเฉิน
แล้วปรากฏว่ามีเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลขอนแก่นชกหน้าพ่อของเธอ
เธอก็เลยบอกว่าจะเอาผิดให้ได้เพราะว่าสังเกตดูว่า
ตอนไปโรงพยาบาลเนี่ยไม่ได้มีแผลที่คิ้ว
แต่ทำไมพอพ่อออกมามีแผลอยู่ที่คิ้วด้วย
นางสาวสรินทิพย์อิ่มใจอายุสี่สิบห้าปี
ซึ่งเป็นลูกบุญธรรมนะคะของนายพินันประเคนทองอายุหกสิบห้าปี
พร้อมกับนางขวัญใจเกิดเดชอายุเจ็ดสิบหกปีภรรยาของนายพินัน
ทั้งหมดนี้ค่ะเขาไปพบกับตำรวจสภ.เมืองขอนแก่นเขาไปแจ้งความ
กับร้อยตำรวจเอกชัยยุทธจันแปลงสารวัตรสอบสวนสพเมืองขอนแก่น
แจ้งความเอาผิดกับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลขอนแก่นค่ะผู้เสียหายเขาบอกว่า
เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลขอนแก่นชกหน้าพ่อของเขา
ตอนไปรักษาตัวอยู่ในห้องฉุกเฉินเมื่อกลางดึก ยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมา
แต่ว่าหลังจากนั้นพ่อของเธอเสียชีวิตนะคะ
ตัวลูกบุญธรรมเนี่ยนางสาวสรินทิพย์บอกว่า
ช่วงบ่าย ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนตัวเธออยู่ต่างจังหวัด
แม่โทรมาบอกว่าพ่อหน้ามืดที่บ้านก็เลยประสานโรงพยาบาล
นำรถกู้ชีพไปรับไปรับพ่อไปที่โรงพยาบาล
แล้วก็ส่งตัวต่อไปที่โรงพยาบาลขอนแก่น
ตลอดระยะเวลาที่อยู่โรงพยาบาลบ้านไผ่ช่วงกำลังส่งตัว
พ่อยังพูดคุยกับแม่ได้ตามปกติอะค่ะมีสติพูดจารู้เรื่อง
แต่พอไปถึงโรงพยาบาลขอนแก่นเจ้าหน้าที่นำตัวพ่อขึ้นเปล
แล้วก็เข็นเข้าห้องฉุกเฉินแม่นั่งรออยู่ด้านนอก
แต่แม่บอกว่าสักพักหนึ่งนะคะได้ยินเสียงโครมจากในห้องฉุกเฉิน
ก็คิดว่าเอ๊ะอาจจะมีใครตกเตียงแต่ไม่คิดว่าเป็นพ่อ
ตัวลูกสาวเนี่ยไปถึงที่โรงพยาบาลก็ไปเจอแม่
แต่สิ่งที่เห็นก็คือเจ้าหน้าที่แพทย์พยาบาล
ปั๊มหัวใจพ่ออยู่อะค่ะ แล้วก็แจ้งกับลูกสาวว่า ครับ
ถ้าปั๊มหัวใจต่อเนี่ย อาจจะไม่ฟื้นนะก็ต้องปล่อยให้พ่อเสียชีวิตนะ
ตัวลูกสาวกับแม่ก็เลยทำเอกสารต่างเกี่ยวกับการเสียชีวิต

แต่ระหว่างทางกลับบ้านนะคะคือพ่อเสียชีวิตนะ
ระหว่างทางลูกสาวบอกว่าเอ๊ะแปลกเห็นแผลที่คิ้วของพ่อมีรอยเย็บ
ลูกสาวก็แปลกใจ ตอนพาพ่อไปโรงพยาบาลขอนแก่นไม่มีแผลอะไรเลย
ก็เลยถามย้อนกลับไปที่โรงพยาบาลแรกอะค่ะที่โรงพยาบาลบ้านไผ่
โรงพยาบาลบ้านไผ่บอกว่าตอนรับพ่อไปเนี่ยไม่มีบาดแผลนะครับ
ไม่ได้เย็บคิ้วให้ด้วยจนส่งไปโรงพยาบาลขอนแก่น
ลูกสาวบอกว่าก็ต้องถามต่อไปที่โรงพยาบาลขอนแก่นว่าเกิดอะไรขึ้น
ก็หลังจากนั้นก็เลยไปถามที่โรงพยาบาลขอนแก่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ได้คำตอบครั้งแรกว่าผู้ป่วยหกล้มในห้องหัวไปฟาดกับของแข็ง
ต่อมาเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลโทรกลับมาบอกอีกครั้งว่าผู้ป่วยพลัดตกเตียง
ก็เลยถามกลับไปว่าทำไมทีแรกถึงบอกว่าหกล้ม
เจ้าหน้าที่แจ้งว่าเพราะพยาบาลเห็นใบลงความเห็นของแพทย์
วาดภาพบาดแผลที่เกิดขึ้น จึงคิดไปเองว่าเป็นเพราะหกล้ม
ทางญาติก็เลยไปขอดูกล้องวงจรปิดนะครับกลับพบว่า
พ่อเนี่ยพลัดตกเตียงจริงซึ่งข้างเตียงไม่มีการนำราวเหล็กขึ้นมากั้นเอาไว้
หลังจากเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือพ่อสักพักก็มีอีกเหตุการณ์เกิดขึ้น
ก็คือในภาพเห็นชายคนหนึ่งซึ่งคาดว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาล
เดินมาหาพ่อที่เตียงก่อนจะทำท่าลักษณะเหมือนกับชกเข้าที่ใบหน้าของพ่อ
นะคะ คือมันเป็นกล้องวงจรปิดเขาให้ดูในอันเล็ก ก็เห็นลักษณะเหมือนกับทำร้ายพ่อชกมาที่ตาตาด้านซ้ายอ่าช่วงช่วงช่วงด้านซ้ายชกมาชกเสร็จก็เลยให้เขารีเพย์กล้องดูว่าเออไหนย้อนกลับไปดูตรงนั้นสิเขาก็ย้อนดูเสร็จก็เห็นว่าลักษณะเหมือนทำร้ายพ่อตรงที่ตาโดยใช้มือ
เสร็จแล้วเขาก็เหมือนกับ ลักษณะเหมือน ผลักพ่อลงไปให้นอน
เสร็จแล้วเขาก็ชี้หน้าด่าพ่อชี้หน้าด่าพ่อ
แต่คือเราไม่เห็นค่ะมันไม่ได้ยินเสียง
แต่ว่าเรื่องมันไม่จบเท่านี้ครับนางสาวสรินทิพย์บอกว่า
หลังจากทำพิธีบำเพ็ญกุศลพ่อเรียบร้อยแล้ว
มีโทรศัพท์จากเจ้าหน้าที่ระดับหัวหน้าของโรงพยาบาล
โทรมาบอกว่าเรื่องการทำร้ายร่างกายนั้นคนก่อเหตุยอมรับ
ว่าได้ทำร้ายร่างกายพ่อของเธอจริง
และเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นฝากขอโทษญาติญาติด้วย
แต่ในช่วงกลางคืนวันเดียวกันเจ้าหน้าที่คนเดิมโทรมาหาอีกครั้งหนึ่ง
แต่ครั้งนี้กลับบอกว่าอย่าเอาเรื่องนี้ไปแจ้งความนะ
เพราะไม่มีใครทำร้ายพ่อของคุณ พ่อของคุณตกเตียงเอง
ทางผู้บริหารขอโทษกับสิ่งที่เกิดความเข้าใจผิดขึ้น
และอยากพบกับญาติญาติในวันศุกร์ที่เจ็ดธันวาคมที่จะถึงนี้
ทีนี้นักข่าวของเราก็เลยถามไปที่โรงพยาบาลขอนแก่นนะคะ
ถามไปที่ในแพทย์ชาญชัยจันวรชัยกุลผู้อำนวยการโรงพยาบาลขอนแก่น
ผู้มนุยการโรงพยาบาลบอกว่าทางโรงพยาบาลไม่ได้นิ่งนอนใจ
ประสานกับทางญาติมาโดยตลอด
ดูภาพจากกล้องวงจรปิดพร้อมกันระหว่างญาติกับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลแล้วด้วย
พอตรวจสอบภาพเห็นว่าเจ้าหน้าที่ไม่ได้ทำร้ายคนป่วย
ชกใบหน้าคนป่วยแต่ว่ายื่นมือไปดึงมือคนป่วยออก
เพราะคนป่วยจะดึงผ้าปิดแผลออกจากคิ้วข้างซ้าย
แต่ถ้าญาติของผู้ป่วยยังติดใจสงสัย
ก็ได้ประสานให้ญาติมาดูกล้องวงจรปิดจากจอขนาดใหญ่
เดี๋ยวจะมีคนกลางร่วมด้วยซึ่งอาจจะเป็นตำรวจก็ได้
สื่อมวลชนก็ได้ทางโรงพยาบาลขอนแก่นบอกว่ายินดี
ส่วนการที่ญาติเข้าแจ้งความก็เป็นสิ่งที่ทางญาติสามารถทำได้
และถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้มาดูคลิป
พอได้ดูคลิปแล้วทุกฝ่ายจะได้เห็นภาพชัดเจนว่าอะไรมันเกิดขึ้นบ้าง
ส่วนกรณีผู้ป่วยตกเตียงอันนี้ทางโรงพยาบาลขอนแก่นบอกว่า
เป็นความบกพร่องของเจ้าหน้าที่จริงที่ดูแลไม่ทั่วถึงในจุดนี้
ซึ่งเรื่องนี้โรงพยาบาลขอโทษญาติของผู้ป่วยด้วยค่ะ
ก็ต้องเอาให้ชัดเจนนะ นะคะ